คาเฟ่ว่ะ ทีมคุณพระกุ้งวางเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาท
คาเฟ่ขวา ขวาแล้วอยู่หัวมุมเลย ร้านเพรสคาเฟ่ร้านคาเฟ่ที่ให้ความสำคัญกับทุกเมนู
ตั้งแต่วิธีการทำจนวิธีการเสิร์ฟ โดยชื่อร้านหมายถึงการกด การบีบอัด
ที่นำมาเป็นจุดเด่นของแต่ละเมนูได้อย่างดี ร้านตกแต่งโดยเน้นการใช้สีขาว เทา ดำ
ให้ความรู้สึกคล้ายบรรยากาศในออฟฟิศ เอาใจหนุ่มสาวชาวออฟฟิศที่ต้องการเติมพลังในระหว่างวัน
มาเลยครับ มาเลยครับผม มาเลยครับ อุ๊ย อันนี้คือเมนูนิวยอร์กชีสเค้กนะคะ

พี่ผ้ากุ้งวางเงินไว้ทั้งหมด สองพันห้าร้อย บาท
ได้ทั้งหมด สิบหก สิบหก ชิ้นนะคะ

แม่มาอีกสองนะฮะ

ชอบครับผม ใช้แหละลองใช้ดู คุณ

พูดเลยว่า ชิ้นเดียวเนี่ยก็กินไม่หมดอยู่แล้ว เบาหวาน

แต่ผมต้องการให้คุณปฏิบัติภารกิจนี้ก่อนครับ
ผมต้องการให้คุณทั้งสองคนนะครับ
ช่วยกันพูดชื่ออวัยวะ

ให้ได้ทั้งหมด เจ็ด ชื่อภายใน หนึ่ง นาทีครับ

ผมลดให้ ครึ่งหนึ่งครับ

รบกวนออกครึ่งได้ไหมฮะอ่า

วางเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท

ต้นเอาเลยต้นแปดชิ้น

ได้

น้องมา เอาเลยเลยเลยเลย น้องครับ

ชีสเค้กเนื้อเนียนนุ่ม ด้านล่างเป็นฐานคุกกี้กรุบกรอบ
ราดด้วยซอสราสเบอร์รี่ ตกแต่งด้วยโรสแมรี่
เมื่อตักทานทุก layer พร้อมกัน จะสัมผัสได้ทั้งกลิ่นหอมของชีส
ความนุ่มละมุนของเนื้อเค้ก ความสดชื่นของซอส
และความกรุบกรอบของคุกกี้
เรียกว่าฟินตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้าย

ขอตัวช่วย ช่วยทำไมแค่สองชิ้น

แบ่งกันกินเถอะ มาอีกเยอะ

แต่ผมอยากให้คุณทั้งสองคนนะครับ
ช่วยกันพูดชื่ออวัยวะที่มาเป็นเลขคี่
เช่น จมูก ปากนะครับ

คอสะดือ

เก่งมากครับ ผมจะลดให้ครึ่งหนึ่งของทั้งหมดครับ

กินไปเรื่อยๆสักชิ้นครึ่ง

และตอนนี้ทั้งสองทีมก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะกินให้หมด
เพราะคงไม่มีทีมไหนอยากเป็นผู้แพ้แน่นอน

พวกเขาจะต้องเจอกับบทลงโทษที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
ถอยก่อนเลย เฮ้ยขวาหรือซ้ายนะ

และตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดสิ้นสุด

ตลาดนัดรถไฟรัชดา

ใครจะสามารถไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกัน
และกลายเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้
ไปไปไปไปเร็วเร็ว
ไปแล้วต้นไปต้นต้นไปต้นไปแล้ว

ไอ้ ถึง
อน เอา

ขอต้อนรับเข้าสู่ตลาดนัดรถไฟรัชดานะครับ ครับ
แหล่งช้อปปิ้งสุดวินเทจใจกลางเมืองครับ

ที่รวบรวมเฟอร์นิเจอร์และของสะสมสุดคลาสสิก

ไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียวครับ

เพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับ
และอย่างที่เห็นนะครับ

ทีมที่โดนตัวผมก่อนคือทีมคุณภาคกุ้ง

ผม นั่งนั่งเดี๋ยวนี้

ทะเลถังของเรานั่นเองนะคะ
คุณสี่คนรู้สึกยังไงบ้างครับผม รู้สึกเย็นไหมฮะ
อ๋อครับครับ ครับ เข้าด้วยกัน เชฟจะเย็นมากเพราะว่าเชฟ มีสูตรด้วย เฮ้ยเข้ามา

อ๋อเหรอฮะอ๋อต้องหน้าใสๆนะฮะอ๋อโอเค ได้ครับผม
กินเข้าไป กินเข้าไป กินอยู่
โอ้โห โอ้ยอะไรขนาดนั้นนะ
ถ้าสมมุติว่าคุณพีชจะมีความสุขกับอาหารคุณพีชขนาดนั้นนะครับ
พบกับผมใหม่นะครับเชฟอาร์ตครับ
และหัวหน้าทีมทั้งสองท่านนะฮะคุณพลากุ้งและคุณกอล์ฟเบญจพล
ที่จะพาลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับ
กินให้ไว ไปให้ถึงครับ

ไปขึ้นมาด้าเย็นๆดีกว่าเจ๊ป่ะขึ้น มาด้าดีกว่าไปเดี๋ยวผมขอไปด้วยได้ไหมฮะ

เรื่องกินน่าจะไม่เท่าไหร่ไอ้เรื่องร้อนน่าจะหนักสุดเลย

ร่มของพี่ไอ้ผ้า ไอ้ผ้า